เราเริ่มต้นกันด้วยเรื่องนี้ เลยคุณณัฐพงศ์คะเป็นความคืบหน้านะคะ กรณีที่ครับ
แล้วก็รุ่นน้องมสามแทงรุ่นพี่มห้า
ได้รับบาดเจ็บสาหัสคุณผู้ชมคงจะรับทราบข่าวนี้มาบ้างแล้วนะคะ
ล่าสุดพนักงานสอบสวนพร้อมด้วยสหวิชาชีพค่ะ
ร่วมกันสอบปากคำรุ่นน้องที่ก่อเหตุแล้วก็แจ้งข้อหาพยายามฆ่าค่ะ
ส่งฟ้องศาลเยาวชนแล้วนะคะสำหรับเหตุการณ์นี้ค่ะ
นักเรียนใช้อาวุธมีดแทงกันที่รั้วโรงเรียนในอำเภอน้ำพอง
จังหวัดขอนแก่นเมื่อวานนี้ตอนเย็นนะคะ
ซึ่งผู้บาดเจ็บจากเหตุการณ์นี้เนี่ยมีทั้งหมดสามคน
นี่คือมีดที่ใช้ในการก่อเหตุค่ะ ผู้บาดเจ็บสามคนเป็นนักเรียนชั้นม ห้า
ถูกมีดนี่แหละค่ะแทงทะลุปอดสองรายอาการสาหัส
อีกรายหนึ่งถูกแทงเหนืออกซ้ายบาดเจ็บเล็กน้อยค่ะ
สาม คนก็คือในเจ้าในภูมิและในโอ๊คซึ่งพบว่าเป็นนักเรียนชั้นม สาม
โรงเรียนเดียวกันกับผู้บาดเจ็บค่ะในเจ้าให้การบอกว่าเคยมีเรื่องวิวาท
กับรุ่นพี่จนขึ้นโรงพักกันมารอบนึงเมื่อเดือนที่แล้ว
แล้วเมื่อวานเนี่ยเลิกเรียนก็เจอกับรุ่นพี่
ก็ถูกรุ่นพี่รุมชกต่อยจนคิ้วแตกค่ะ
แล้วมีการตะลุมบอลเกิดขึ้น
ก็เลยเอามีดที่พกมาเนี่ยแทงสวนออกไป
ก็ไม่รู้ว่าแทงไปโดนใครบ้างนะคะ
ในทางคดีเนี่ยพันตำรวจเอกพรศักดิ์งามดี
ภูมิกับสพน้ำพองบอกว่า
หลังพนักงานสอบสวนและทีมสหวิชาชีพ
ได้ร่วมกันสอบปากคำนักเรียนชั้นม
ที่แทงรุ่นพี่บาดเจ็บสามคน
ตำรวจก็แจ้งข้อหาพยายามฆ่าผู้อื่น
และพาอาวุธไปในทางสาธารณะ

พร้อมทั้งคุมตัวส่งฟ้องศาลเยาวชน
ฝากขังที่สถานพินิษฐ์จังหวัดขอนแก่น

ส่วนว่าที่ร้อยโทพิจิตรราชบุตร

ซึ่งเป็นเรื่องที่รุ่นพี่เนี่ย

รุ่นน้องเนี่ยเอาไม้ไปเสียบรูกุญแจรถมอเตอร์ไซค์รุ่นพี่

แล้วก็คือจริงประเด็นนี้ก็มีการตกลง
ทำความเข้าใจเจรจากันจบไปแล้ว
ตอนนั้นผู้ปกครองเขาก็มาร่วมพูดคุยด้วย
แต่ว่าความหมางใจมันอาจจะยังอยู่อะนะคะ
ก็ทำให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกค่ะ
ส่วนมาตรการดูแลความปลอดภัยนะคะ
จากนี้ก็ยืนยันว่าโรงเรียนก็จะมีมาตรการเข้มงวดขึ้นอีก
ทั้งเรื่องของการตรวจสอบการพกอาวุธเข้ามาในโรงเรียน

แต่ว่าผอ.ก็บอกว่าอย่างกรณีที่เกิดขึ้นเนี่ย
มันเกิดขึ้นช่วงเลิกเรียน
โรงเรียนก็ต้องปรับแผนในการดูแลมากขึ้นค่ะ ครับ